ตอนนี้คือต้องบอกว่าภาระไปตกหนักอยู่ที่พ่อค้าแม่ค้าขายกุ้ง
คือหลังจากที่มันการระบาดระลอกใหม่ที่มันเกิดขึ้นที่ตลาดค้างกลางกุ้งใช่ไหมคะ
หลายคนก็บอกว่างั้นตอนนี้ขอเบรกกุ้งไว้ก่อนไม่กินกุ้งดีกว่า
เมนูกุ้งขายไม่ออกเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาเลยต้องรวมตัวกันบอกว่า
กุ้งเราสะอาดนะมันมีกุ้งหลายจุดที่มันมีมาตรการในการคัดกรองดีเนี่ยมาซื้อเถอะ
นี่รวมตัวกันขายกุ้งแบบราคาถูกถูกหั่นราคากันไปเลยครับ
วันนี้นะคะที่ริมฟุตปาดหน้าโรงเรียนดรุณาราชบุรีในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกล้ามกรามและชมรมผู้เลี้ยงกุ้งคุณภาพจังหวัดราชบุรี
เขามารวมตัวกันเอากุ้งกล้ามกรามเอากุ้งขาวแวนามัยมาขายในราคาถูกให้กับประชาชน
กุ้งเหล่านี้เนี่ยมาจากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในอำเภอบางแพรนะคะ
คนเหล่านี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดสิบเก้ากุ้งขายไม่ออกเลย
เขาบอกว่าก็ต้องเอามารวมตัวกันขายราคาถูกให้กับประชาชนนี่แหละจะได้แก้ปัญหาขาดทุน
เพราะว่าเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งกล้ามกรามแล้วก็กุ้งขาวแวนามัยเนี่ยได้รับผลกระทบหนักมาก
กุ้งถูกปิดเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก็ไม่สามารถส่งกุ้งออกขายได้เลยเพราะไม่มีตลาดที่ไหนรองรับ
ผู้บริโภคเองก็ไม่มีความเชื่อมั่นในการกินกุ้งแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจจะตัวแดงตัวดำก็กลัวติดไปหมดแล้ว
ก็เลยกลายเป็นว่าขายไม่ออกเลย
กุ้งที่นำมาขายเนี่ยนะคะเป็นกุ้งกล้ามกรามไซส์แปดถึงสิบตัว
ตัวต่อกิโลกรัมแล้วก็ไซส์สิบถึงสิบสองตัวต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาตั้งแต่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสามร้อย บาท
นายประกอบทรัพยอดแก้วนายกสมาคมผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยจังหวัดราชบุรีเขาก็บอกนะคะว่า
ปัญหาตอนนี้เนี่ยไอ้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มันส่งผลมากๆเลยต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง
ประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ผ่านทางไทยรัฐทีวีเลยละกัน

ส่วนปัญหาที่แพกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการปนเปื้อนในระบบของทางนู้น
แต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้ใช้ระบบเดียวกันแต่ละพื้นที่ก็ต่างพื้นที่ต่างระบบกัน
กุ้งของที่นี่เป็นผลผลิตต้นทางต้นสายไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นสามารถทานได้ปลอดภัยโควิดอย่างแน่นอน
แล้วก็ปีใหม่นี้เขาบอกนะคะว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยเตรียมกุ้งตัวใหญ่ๆกว่า สองร้อย ตัน
ตั้งใจจะมาจำหน่ายในราคาถูกให้กับผู้บริโภคในจังหวัดราชบุรีแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงด้วย
จริงก็ต้องย้ำแบบนี้นะคะว่าก็ถ้าซื้อมาจริงมันทานได้กุ้งไม่ได้มีปัญหานะ
แล้วก็โควิดสิบเก้ามันไม่ได้ติดในสัตว์ทะเลด้วยถ้าคุณเอามาประกอบอาหารเนี่ย
ก็คือต้มให้สุกที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสคุณทานได้ไม่ติดเชื้อแน่นอน
อาหารอะไรก็ทำให้สุกไว้ก่อนเนี่ยฮะใช่ค่ะปลอดภัยที่สุดนะครับ